พิสูจน์ความจริง ป่าต้นน้ำเจ้าพระยา
วันนี้ยังทำหน้าที่ต้นน้ำหรือไม่
หรือจะถึงวันปิดตำนาน ปิง วัง ยม น่าน
ติดตามได้ในไทยรัฐนิวส์โชว์ สามสิบ พฤษภาคม ถึง สาม
ถุนายนนี้